ความหึงหวงเนี่ยโอ้โหมันโหดร้ายมากเลยนะ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถหนีแฟนตัวเอง
แล้วก็ไปมีจุดจบคือยังไม่เสียชีวิตนะ
ไปชนเสาไฟฟ้า
แล้วเขาก็ยืนรอให้การกับตำรวจแล้วไม่ยอมกลับบ้านด้วยนะคะ

ชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้าถนนสายบ้านนากะอ่าง

ขณะที่นายสุพงชัยหรือเก่งอายุสามสิบห้าปี
คนขับยืนรอให้การกับตำรวจ
แล้วเขาก็เล่าว่าขับรถคันนี้
เอามาเพื่อที่จะหนีพันรยา
ภรรยาชื่อว่านางอ้วนอายุสี่สิบเจ็ดปี
อายุมากกว่าเขาสิบสองปี

แล้วเขาก็เล่าที่มาที่ไปให้ตำรวจฟังบอกว่า
ผมจดทะเบียนอยู่กับนางอ้วนมาเนี่ยสามปีกว่าแล้ว
เขามีอาชีพเป็นวิทยากรสอนคนที่ชื่นชอบการผจญภัย

ก็คือถ่ายรูปเวลาทำงานแล้วก็เอาไปลงในโซเชียลมีเดีย

อาชีพของในเก่งต้องมีการใกล้ชิดกับผู้ที่รักการผจญภัย

แต่ผู้หญิงนี่แหละเป็นปัญหา
เพราะว่านางอ้วนอยู่กับงานมาตลอดไง
อยู่ด้วยกันก็เห็นถ่ายภาพแล้วเห็นเอาใกล้ชิดผู้หญิง

เออหึงหวงแล้วก็ทะเลาะหนักขึ้นเรื่อย
แล้วเขาบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายที่เขาหมดความอดทน
ก็คือช่วงที่เวลานอนด้วยกันกลางคืน

แล้วก็เอามือมาดึงอวัยวะเพศของเขา

ทานโทษนะคะขออนุญาตใช้คำนี้เลย
ยังไงมึงต้องอยู่กับกู และตายไปด้วยกัน

ว่าอย่างนั้นเลยนะคะเขาก็เลยบอกโอ้โห
ไม่ไหวจริงขอหย่าเลยละกัน

นางอ้วนขับรถมาตามหานายเก่ง
ในเก่งก็บอกว่ายังไงก็ไม่กลับ
ไปขึ้นศาลเจอกันที่ศาลเลยละกัน
อ้วนน่าจะโกรธจัดเลยค่ะช่วงนั้น

ชนโรงเก็บขยะของกศนพังราบเลย

เป็นการเรียกร้องความสนใจ

จอดหน้าผม แล้วเขาก็ลงมา

ผมบอกว่ายังกลับไม่ได้

เพราะว่าผมไปลงบันทึกประจำวันแล้ว

ผมลงบันทึกประจำวันไว้ว่า

แล้วคุณพยายามกระชากอวัยวะเพศของผมออก
นั่นคือผมไม่กล้านอนไม่กล้าหลับนอนกับคุณอีกแล้ว
ถ้าเกิดในกรณีที่ผมต้องหลับนอนกับคุณ

เขาบอกเขาเกิดความหวัดระแวงอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกแล้วนะคะ

ขออภัยนะคะปรับข้อหาขับรถโดยประมาทนางอ้วนไปเนี่ยสี่ร้อยบาท

ส่วนเรื่องของคนสองคนให้ไปเคลียร์กันเอง
แต่ตำรวจย้ำว่าทะเลาะกันไม่ว่า

ฝ่ายผู้ชายเขากลัวเดี๋ยวโดนเฉือนไปทำไง
ถ้าเมียหึงมากแล้วเฉือนไปก็หมดหมดเลยนะ